มีเรื่องที่เกิดขึ้นที่ชายภูมินะครับ
ก็เป็นว่าที่เจ้าเบ่า
เขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปเพื่อจะไปแจกการ์ด

นี่ฮะ ปรากฏว่าไปชนกับจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง

คือเตรียมจะแต่งงานแล้วอะกลายเป็นว่าญาติญาติ

นี่ครับเป็นภาพที่ว่าที่เจ้าเบ่าคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ออกจากทางออกหมู่บ้าน

จังหวะนั้นรถจักรยานยนต์อีกคันขี่มาทางตรงนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองครับ
บนถนนสองศูนย์สองสายชายภูมิบัวใหญ่
ในพื้นที่หมู่สองตะบนโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บสาหัสสามรายนะครับเป็นผู้ชายทั้งหมด
กู้ภัยเขาก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลชายภูมิ
แต่ปรากฏว่า ในสามรายเนี่ยที่สาหัสเนี่ยเสียชีวิตไปสอง นะครับ
ผู้เสียชีวิตมีนายสุเทพเสลาชัยอายุยี่สิบแปดคนนี้คือว่าที่เจ้าเบ่า
อีกคนนึงคือนายธวัชชัยโพนาฝ่ายอายุสิบหก
ส่วนอีกคนที่สาหัสอยู่ คือนายกฤษณพงศ์ปรางชัยภูมิอายุยี่สิบ
ซึ่งก็พังยับเยินทั้งคันเหมือนกัน
เพื่อนของนายสุเทพนะชื่อว่าพลทหารนัทธวุฒิธรรมโชธอายุ
บอกว่านายสุเทพเนี่ยเป็นว่าที่เจ้าเบ่า เขาอยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้ายนะ
นายสุเทพเนี่ยเพิ่งมาหา มาคุยเรื่องการเตรียมงานแต่งงานที่บ้านของเขา
แล้วก็ขอตัวกลับก่อนบอกว่าเดี๋ยวต้องไปเตรียมงานอะไรอีกหลายอย่างนะ
มารู้ข่าวอีกทีก็เพื่อนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว ก่อนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาพานั่งเฮ็ดหยังกัน เอิ้นนั่งไอ้กินพวกเหล้าพวกอันนี้กัน ครับ นั่งกินเหล้า แต่ผู้ตายนี่กินเหล้าหลายบ่ เมาบ่ กินสองแก้วแล้วก็กลับ บ่ครับ มากินแค่สองแก้วแล้วก็กลับ
แล้วเพิ่นบอกกับเขาครั้งล่าสุดว่าจะเป็น อ๋อเพิ่นก็บอกกับเขาเลยว่ากลับบ้านแล้วเขาก็มารู้อีกทีว่าเป็นอุบัติเหตุ มีผู้ใดมาบอก บอกว่ากลับบ้าน มีรุ่นน้องคนหนึ่งเขาขับรถเข้ามาบอก พี่ชายของนายสุเทพว่าที่เจ้าเบ่านะบอกว่าน้องชายกำลังจะเข้าพิธีวิวา
งานแต่งงานเนี่ยกำหนดไว้คือเก้าพฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วต้นเดือนหน้าแล้ว
ก็เตรียมทุกอย่างใกล้จะเสร็จหมดแล้วนะแจกการ์ดแจกซองจัดเตรียมจองโต๊ะจีนนะ
แต่ว่าสุดท้ายต้องมาเสียชีวิตคือแม่เนี่ยพอรู้ข่าวว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนี่แบบร้องไห้ตลอดเวลาเป็นลมไปหลายครั้ง
เนี่ย ภาพพรีเวดดิ้งเตรียมเอาไว้ถ่ายกับเจ้าสาวนะครับ
ทางตำรวจสพเมืองชายภูมิบอกว่าก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดว่าเหตุการณ์เนี่ยมันใครผิดใครถูกอะไรยังไงนะครับ
ก็ต้องรอให้คนที่บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนที่ ยังอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยรอให้สามารถให้ปากคำได้ก็ค่อยมาสอบสวนหาสาเหตุกันอีกครั้งหนึ่ง